สำหรับการแข่งขันรายการนี้นะครับถึงแม้ว่าทีมหญิงของเราก็จะดูเป็น
ตัวเต็งก็ตามแต่ว่าในทีมชายของเราก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับ
เขียวที่เพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นนักตบลูกยางชายหาด
เบอร์หนึ่งทีมชาติไทยไปติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
ผลงานของเบเบ้นัทนนอินเขียวในนามทีมชาติเป็นครั้งแรก
จากนั้นนักตบหนุ่มชาวจังหวัดเชียงรายคนนี้
มุ่งมั่นเก็บเกี่ยวประสบการณ์และสั่งสมคะแนนผ่านไป สอง ปีเศษ
ที่มีอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ คะแนนขณะนี้

ก้าวขึ้นมาเป็นนักตบลูกยางชายหาดมือวางอันดับหนึ่งของไทย
แทนที่แก๊ปประทีปสุขโตนักตบรุ่นพี่ที่เพิ่งยุติบทบาท
การเดินทางมาแข่งขันที่สตูนปีก่อน

สตูนปากบารามาสเตอร์ครั้งที่สอง
เบเบ้ลงสนามในนามทีมไทยหนึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิต
ภูมิใจและดีใจที่ประสบผลสำเร็จของตัวเอง
ที่ตั้งไว้ว่าสักวันหนึ่งเราจะขึ้นมาเป็นไทยหนึ่ง
ของประเทศไทยให้ได้แล้วมันก็ประสบผลสำเร็จ
มันเป็นภาระที่ว่าเราเป็นไทยหนึ่งนะ
เราแข่งกับระดับนานาชาติเราต้องชนะ

เราก็กลายมาเป็นแรงกดดันของเรา
แต่สำหรับเบย์คิดว่าแรงกดดันที่มันได้รับมา
มันคือแรงผลักดันที่เราต้องทำผลงาน
หรือว่าทำแมทนั้นหรือว่าการแข่งขันนั้นให้ออกมาที่ดีที่สุดครับ
สำหรับปีนี้เป็นครั้งที่สองของเบย์แล้วที่ได้มาสตูนนะครับ
แฟนคลับและกองเชียร์ทุกคนหนาแน่นมากครับ
แล้วก็ให้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ
สำหรับแฟนคลับแล้วก็สนามได้รับความมาตรฐานระดับ
เอ วี ซี แล้วก็บรรยากาศก็ดีครับ
สำหรับสตูนก็ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาดูครับก็ขอบคุณมากครับ สำหรับแฟนๆที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะคะ สามารถให้กำลังใจเบเบ้ณัฐ
เขียว รวมถึงนักตบลูกยางชายหาดทีมชาติไทยทุกๆคนได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากหาดปากบาราอำเภอละงู